หลายคนก็ยังจำได้นะคะก็วินกับพี่สิงค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณทุกช่วงเวลา เอ็ม วี สวยมากแนวมากนะคะ
ก็เล่าเรื่องราวการให้กำลังใจนะคะตลอดสามปีที่คุณสิงห์ไม่อยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งเพลงนี้เขาตั้งใจมากนะคะแล้วก็ใช้เครื่องดนตรีเดิมด้วย

แต่ที่เราจะไปถามคุณวินนะคะก็ไปอัปเดตเรื่องที่แบบว่า
ขโมยไปขึ้นบ้านที่ดอนเมือง ใช่นะคะแล้วก็ขโมยเครื่องดนตรีของคุณสิงห์ไปหมดเลยนะคะ มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย
ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็ตามอยู่ค่ะได้บางชิ้น
คือขโมยแล้วไปประกาศขายแล้วไปประกาศขายพวกบรรดาแฟนคลับแฟนเพลง
เห็นแบบนี้ก็รีบแจ้งเบาะแสไปนั่นเองนะคะ
ฟังความรู้สึกคุณวินนะคะเพื่อนซีของคุณสิงห์เลยค่ะ
ถ้าตอนนี้ทราบแล้วว่า กีต้าของน้องชายผมอยู่ในมือของใครสักคนหนึ่ง
หรืออยู่ในมือของคุณเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็นำกลับมาคืนเถอะ
เพราะว่ามันมีความหมายกับคนที่ยังอยู่มากแล้วก็คิดถึงเขากันมาก
แล้วก็ยังอยากจะให้ของของเขาอยู่ในที่ที่เหมาะสมที่สุดซึ่งคงไม่ใช่คุณแน่
นี่ก็คนหายไปแล้วแล้วตอนหลังของหายไปอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องที่เศร้าสลดมากผมว่า
ก็ผมว่าครอบครัวเขาก็เจออะไรมาเยอะแล้วครับอยากให้คิดได้อยากให้เอามาคืนฮะ
ก็ได้แต่ภาวนานะคะว่าโจรต้องกลับใจคุณผู้ชมมันมีคุณค่าทางใจนะ
เราขายไปได้แค่ประมาณนึงแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคนที่เขาสูญเสียอย่างที่คุณวินบอกไป
ครอบครัวเสียคุณสิงห์ไปแล้วก็เสียแบบของด้วยเนี่ยนะคะก็ไม่ควรนะคะคุณผู้ชม
ถ้าภาพลงไปแบบนี้เนี่ยถ้าบรรดาแฟนคลับหรือคนที่รักเครื่องดนตรีต่างนานานักดนตรีต่างเห็นแบบนี้แล้วนะ
รีบแจ้งเบาะแสเลยดีกว่าว่าใครมาเอามาขาย เอาของคืนกลับเขาดีกว่านะคะ